ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องฟังการชี้แจงด้วย

คือเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แต่เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์โทรแล้วไม่มีคนรับสาย
นาทีของการโทรเอาใหม่หนึ่งวินาทีของการโทร

แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะหลานสาววัยสิบเจ็ดบอกว่าโทรหนึ่งหกหกเก้า
ที่จะให้รถมารับคุณตาที่ปวดท้องอย่างหนักกลางดึก
ปรากฏว่าโทรไปหลายรอบเจ็ดรอบไม่มีคนรับสาย
สุดท้ายคุณตาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบค่ะ

เพราะว่าวัดเนี่ยจัดงานศพของผู้ตายอยู่นะคะ
วัดมธุรสที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีกรณีคุณตาปวดท้องอย่างหนัก
แล้วหลานสาววัยสิบเจ็ดก็ขอความช่วยเหลือ
สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เจ็ด ครั้งไม่มีคนรับสาย
จนตอนห้าทุ่มห้าสิบแปดนาทีของคืนวันที่ยี่สิบหกตุลาคมเนี่ยคุณตาเสียชีวิต
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปถึงที่วัดข้างสาราข้างเมน
หลังเล็กเนี่ยนะคะก็มีพิธีรดน้ำศพของผู้ตายอยู่
ผู้ตายเนี่ยคือคุณตาบุญชูแก้วประเสริฐ

แล้วก็มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง
อย่างนายพงศกรสุเมฆคกุลเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพนะคะ
แล้วก็เจอภรรยาของคุณตาค่ะ
ก็คือคุณยายบุญเรือนปัธมราชอายุห้าสิบห้าปี
ทีนี้ ตัวฝั่งภรรยาเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเมื่อคืนก่อนตอนนั้นก็นอนอยู่ในบ้าน
แล้วจู่ตาบุญชูก็มีอาการแน่นท้องปวดท้องก็ลุกขึ้นมานั่ง
ทีนี้ค่ะทางฝั่งภรรยาก็เลยถามไงว่าเป็นอะไร

หลังจากนั้นตาก็มานอนหนุนที่ตัก
ทีนี้ค่ะภรรยาก็บอกว่าอุ๊ยคืออาการเนี่ยเหมือนกับตาชักเกร็ง
ก็เลยไปปลุกหลานวัยสิบเจ็ดบอกว่าให้หลานโทรเรียกรถพยาบาลหน่อย
หลานก็โทรหลายครั้งเลย

ท้ายที่สุดเนี่ยคุณตาบุญชูล้มลงไปแล้วก็สิ้นใจ
ซึ่งภรรยาบอกด้วยนะคะบอกปกติแล้วเนี่ย

ยังไม่รู้เลยว่าที่เสียชีวิตเสียชีวิตจากอะไร
ทีนี้นักข่าวของเราก็สอบถามหลานสาว

นางสาวสุพัฒนศรแก้วประเสริฐ
หลานก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นหนูตื่นนอนขึ้นมานะ
แล้วก็เห็นคุณตามีอาการเกร็งชักเกร็ง

โทรติดกันเจ็ดครั้ง
ตั้งแต่ห้าทุ่มสี่สิบเก้านาทีจนถึงห้าทุ่มห้าสิบแปดนาที
นาทีโทรอยู่เจ็ดครั้งไม่มีคนรับสาย

สิ่งที่หลานเห็นคือตาชักกระตุก
แล้วก็หมดลมหายใจฟังเสียงหลานค่ะ
แม่ใหญ่อะค่ะเขาเรียกหนู ว่า
พ่อเป็นอะไรไม่รู้เพราะว่าเขาแบบ
เขาเก่งเขาเหมือนแบบหายใจไม่ออก

หนูก็เลยโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้า
แล้วก็เขาก็ให้หนูกดแบบไอ้นั่น
เหมือนแบบปกติอะไม่เรียกรายการไม่ทำอะไร
ทีนี้ก็ไม่มีคนมารับสายหนู
หนูกดแบบสามสิบวิหนูก็รอรอค่ะ
ยังไม่มีคนมารับ
คุณผู้ชมน้องสุพัฒนศรเอามือถือให้กับนักข่าวดูเลย
เบอร์ที่โทรเนี่ยเป็นเบอร์ที่โทรเจ็ดครั้งในวันที่ยี่สิบหกตุลาจริงๆ
รอบแรกโทรตอนห้าทุ่มสี่สิบเก้าโทรสามสิบห้าวินาที
แล้วครั้งที่สองก็โทรอีกตอนห้าทุ่มห้าสิบโทรยี่สิบเก้าวินาที
แล้วครั้งที่สามก็โทรตอนห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดอีกสามสิบแปดวินาที
ครั้งที่สี่ ห้าทุ่มห้าสิบสาม ยี่สิบสี่ วินาที
ครั้งที่ห้า ห้าทุ่มห้าสิบสี่ สี่สิบเอ็ด วินาที
ครั้งที่หก ห้าทุ่มห้าสิบหก สี่สิบสอง วินาที
และสุดท้ายเป็นวินาทีชีวิตค่ะ
ทุ่มห้าสิบแปดโทรสี่วินาที
วินาทีถามว่าทำไมสายสุดท้ายถึงวางเร็ว
เพราะว่าตอนนั้นคุณตาชักกระตุกแล้วนอนนิ่งไปแล้ว

แต่ก่อนเขามีการรับรองอยู่ว่า
รถฉุกเฉินจะมาถึงตัวท่านแปดถึงสิบนาทีไม่เกินนั้น

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง
อย่างนายพงศธรสุเมฆกุล
ก็เรียกร้องว่ากรณีนี้ต้องตรวจสอบ
เพราะมันเป็นเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉินเนี่ย
โทรเจ็ดครั้งทำไมไม่มีคนรับสาย
แล้วอยากให้มีการสอบสวนด้วยตอนที่เกิดเหตุ

คนที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ประจำหน้างานเวลานั้นน่ะ
คือยังไงอยากให้ออกมาชี้แจงหน่อย
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าใครผิดใครถูก
แต่พอมันมีความสูญเสียอยากได้คำตอบเรื่องนี้
ทีนี้ค่ะทางสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
อย่างในแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรมนะคะ
ก็บอกว่ากรณีเบอร์หนึ่งหกหกเก้าเป็นเบอร์เฉพาะเป็นเบอร์ฉุกเฉิน
แล้วก็มีศูนย์สั่งการที่โรงพยาบาลอ่างทอง
กรณีนี้พูดแบบนี้ค่ะ
ขอไปตรวจสอบข้อได้จริงก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
แล้วมันจะมีการขัดข้องเรื่องสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าเหตุอื่นไหม
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะต้องมีคนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว
เบื้องต้นขอตรวจสอบข้อได้จริงก่อนแต่อย่านานได้ไหมคะ
ตรวจสอบแล้วแจ้งให้รู้หน่อยชี้แจงให้หน่อย
เพราะว่าเชื่อว่าแต่ละวันคนโทรหนึ่งหกหกเก้าก็เยอะ
ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้อีกค่ะ นะฮะ